ขณะที่นักจิตวิทยาพัฒนาการเด็กแล้วก็วัยรุ่น แนะนำผู้ปกครองครับว่าควรจะเล่นเกมร่วมกับลูก
เพื่อควบคุมให้เกิดการเล่นที่เหมาะสมแล้วก็ถูกการละเทศะนะครับ
โดยนางพันรพีสุธิวันนักจิตวิทยาพัฒนาการเด็กและวัยรุ่น
ซึ่งหากผู้ปกครองห้ามเล่นก็อาจจะถูกตีความเท่ากับไม่รักจนทำให้เด็กเกิดปมด้อยไม่เท่าเทียมกับเพื่อน
หรือว่าพูดคุยสื่อสารกับสังคมไม่เข้าใจพ่อแม่จึงควรถือวิกฤตเป็นโอกาสเชื่อมสัมพันธ์กับลูก
ด้วยการเล่นเกมร่วมกัน เพื่อคอยควบคุมให้เกิดการเล่นที่เหมาะสมถูกกาลเทศะ และสอนการแบ่งเวลาให้เป็นด้วย

ขณะที่นายพีรทนเกษมศรีณอยุธยาผู้ช่วยบริหารงานบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
โดยเฉพาะในการพัฒนาให้เป็นภาษาไทย และจะใส่คำแจ้งเตือนสำหรับช่วงอายุที่เหมาะสมกับเกมนี้
เพื่อให้ผู้เล่นไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นอกจากนี้ก็จะมีการใส่สถานที่ท่องเที่ยวของไทย เพื่อสนับสนุนให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ